ข่าวเที่ยงไทยรัฐช่วงนี้เนี่ยนะคะมาดูเรื่องของการง้อขอคืนดีกันหน่อยคุณผู้ชมที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นหลายข่าวแล้วเวลาไปง้อขอคืนดีไม่สำเร็จมันก็จะเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นทุกครั้ง
รอบนี้ก็เหมือนกันค่ะ จุดไฟเผาเลยนะ ฝ่ายชายไปขอฝ่ายหญิงคืนดีพอฝ่ายหญิงไม่คืนดีด้วยจุดไฟเผาห้อง แล้วคุณคิดดูสิคือตรงนั้นน่ะพอไฟมันลามไปอะมันไม่ได้เดือดร้อนแค่คนเดียวอะ แล้วห้องเช่าตรงนี้นะผู้พิการทางสายตาหลายคนเลยค่ะเช่าอยู่แล้วนึกสภาพสิมองก็ไม่ครับ ครับ อืม เห็นล่ะต้องมาหนีหนีหนีหนีไฟ ไหม้อะ โอ้โหมันเป็นภาพสะเทือนใจเหลือเกินค่ะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยต้องช่วยกันควบคุมเพลิงที่มันไหม้ ไฟไหม้อะนะอืม
ประชาชนอยู่ในซอยสามัคคีหกตำบลท่าทรายอำเภอเมืองนนทบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกค่ะแล้วห้องที่เกิดเหตุมันเป็นห้องเช่าชั้นเดียว
ไฟกำลังลุกไหม้เจ้าหน้าที่ต้องเอารถน้ำดับเพลิงเนี่ยสามคันมาฉีดน้ำอยู่สักครึ่งชั่วโมงได้
ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ ปรากฏว่าห้องเช่าประมาณสิบห้องถูกไฟไหม้เสียหายหมดนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีรถแท็กซี่คันหนึ่งที่โดนไฟไหม้ด้วย
แล้วจากการสอบสวนนายนรงอูสามเรือนอายุ สี่สิบสี่ ปี
อันนี้คือเขาก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เล่าให้ฟังบอกว่าผมนอนหลับอยู่ในห้องเช่ากับภรรยากับลูก
ได้ยินเสียงเหมือนประทัดดังตอนนั้นตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะใครมาจุดประทัด
แต่พอลุกขึ้นมาดู ไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ห้องเช่าห้องแรกอยู่ตอนนั้น
ทีนี้คุณนรงก็เลยตะโกนบอกคนอื่นให้ช่วยดับไฟหน่อยไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
แต่ไฟเนี่ยมันโหมไหม้แบบเร็วมากทีนี้คุณนรงก็เลยต้องบอกภรรยา
ให้พาลูกชายหนีออกมาจากห้องก่อนตัวคุณนรงเองเนี่ยนะคะก็เป็นพลเมืองดี
ต้องไปช่วยคนคนสูงอายุที่พิการทางสายตาเนี่ยพาออกจากห้องมาได้สี่คนนะคะ
แล้วก็มีชาวบ้านมาช่วยกันพาผู้พิการทางสายตาคนอื่นออกจากห้อง
ออกมาได้ครบนะคะทุกคนปลอดภัยแล้วห้องเช่าตรงเนี้ย
อย่างที่บอกว่าผู้พิการทางสายตาเนี่ยเช่าอยู่หลายห้องเลย
ไม่มีใครหยิบอะไรมาทันที่หยิบที่ที่ติดตัวมาเสื้อผ้ามีแค่ชุดเดียว
ก็มีอยู่แค่นั้นที่เหลือข้าวของไหม้หมดเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้พิการทางสายตาที่เอาตัวรอดออกมาได้หน่อยค่ะ
โอ้โหดูแล้วหดหู่จังเลยค่ะหยิบอะไรไม่ทันหรอก
ลำพังแค่จะเอาชีวิตรอดเนี่ยยังลำบากเลย
ทีนี้ถามว่าที่ทุกคนเดือดร้อนเนี่ยมันเกิดจากอะไร
ไฟไหม้มันเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจรก็ไม่ใช่

มนุษย์คนนั้นก็คือนายนัชชานนท์แสงอ้วนอายุสามสิบเอ็ดปี
คนนี้แหละที่เป็นคนวางเพลิง
แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคนที่ให้ข้อมูลกับเราเนี่ย
เป็นแฟนของผู้ก่อเหตุต้องใช้คำว่าอดีตแฟนค่ะคุณผู้ชม
ฝ่ายหญิงเนี่ยชื่อว่านางสาวชุติมนต์ขำเจริญอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
ก็เป็นอดีตแฟนของนายนัชชานนท์
ซึ่งคุณชุติมนต์เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเธอกับแฟนนุ่มเนี่ย
เลิกรากันมาได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้ว
เนื่องจากว่าฝ่ายหญิงก็ไปจับได้ว่าฝ่ายชายไปมีผู้หญิงอื่นก่อน
แล้วทีนี้ฝ่ายชายก็เลยเข้ามาหาฝ่ายหญิงที่ห้องเช่า
แต่มาในสภาพที่ไม่ค่อยจะมีสติเท่าไหร่
เพราะว่าดื่มเหล้ามาคะเมา จะมาขอคืนดีกับแฟนสาว
ทีนี้ ฝ่ายหญิงก็ปฏิเสธสิคะไม่คืนดีด้วย
เพราะว่าตอนนั้นฝ่ายหญิงก็มีแฟนใหม่แล้วเหมือนกัน
ก็เลยทำให้ฝ่ายชายไม่พอใจบีบคอฝ่ายหญิง
ฝ่ายหญิงก็เลยโทรศัพท์หาแฟนใหม่
บอกว่าเนี่ยแฟนเก่าเนี่ยตามมาเนี่ยมารังความถึงที่ห้องเลยช่วยมารับไปที
เสร็จแล้วปั๊บเนี่ยแฟนใหม่ก็มารับเธอออกไป
เธอก็ออกไปมารู้อีกทีนึงห้องเกิดไฟไหม้

แล้วก็คิดว่าต้องเป็นฝีมือของนายนัชชานนท์แน่
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องไปตามสิคะ
มือเผาคนนี้นายนัชชานนท์ว่าอยู่ที่ไหน
ท้ายที่สุดตำรวจไปเจอสภาพนี่คือยังไม่ส่างนะ
เพราะว่าเมาเหล้าอยู่แล้วก็นอนร้องห่มร้องไห้

ก็ต้องเอาตัวมาสอบที่สถานีตำรวจ
โดยนายนัชนนท์เนี่ยก็ให้การรับสารภาพนะ
บอกว่าผมไปหาอดีตแฟนสาวจริงแล้วก็ทะเลาะกัน
แล้วที่ผมทนไม่ไหวมันเป็นภาพบาดตาบาดใจคุณตำรวจ
เพราะอะไรรู้ไหมแฟนผมเนี่ยโทรบอกแฟนใหม่
บอกผู้ชายคนใหม่ให้มารับออกไป

ผมก็เลยโมโหสิที่ผมโดนทิ้ง
ผมเอาไฟแชคมาใช่ไหมผมก็เลยจุดไฟเผามุ้งก่อนเลย
แล้วก็ออกจากห้องเช่าแฟนสาวผมแค้น
ก็คุณเลิกกันแล้วเขาจับได้คุณมีผู้หญิงคนอื่นก่อนนี่
ก็ใช่ไงแต่ไปง้อขอคืนดีแล้วเนี่ยเขาไม่ยอมคืนดีผม

ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยตำรวจก็แจ้งข้อหานายนัชชานนท์
วางเพลิงเผาทรัพย์โรงเรือนที่คนพักอาศัย
แล้วก็ต้องนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสพรัฐนาธิเบศ

พิสูจน์หลักฐานภูทรจังหวัดนนทบุรีเนี่ย
ไปตรวจสอบในที่เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห คนอื่นนี่เขาต้องได้รับผลกระทบ
ได้รับความเดือดร้อนจากฝีมือของคุณเนี่ย